คุณผู้ชมครับอดีตเพื่อนร่วมงานของตำรวจที่
อดีตตำรวจที่ก่อเหตุนะครับก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนที่ทำงานแรกตอนอยู่นครบานด้วยกัน
ค่ะ คือตอนนั้นน่ะคือพฤติกรรมของเขาเนี่ย
ก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครส่วนเรื่องของยาเสพติด
ส่วนเรื่องของยาเสพติดเคยได้ยินบ้างแต่ไม่เคยเห็นกับตาครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปที่สนยานาวานะครับ
ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของอดีตตำรวจที่ก่อเหตุนะครับ
เคยรับราชการอยู่ที่นี่หลังจากเรียนจบมาประจำอยู่ที่นี่เป็นเวลาสี่ปี
จ่าสิบตำรวจธานีญาติโสมท่านเป็นผู้บังคับหมู่สืบสวนสนยานาวา
และเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานเล่าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมารับราชการในตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสนยานาวา
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี๒๕๕๙
เท่าที่สังเกตเห็นนะครับก็เขาเป็นคนเก็บตัวเงียบพูดน้อย
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครชอบเล่นกีต้าร้องเพลงอยู่ในห้องพักของแฟลตตำรวจเพียงคนเดียว
ส่วนการปฏิบัติงานก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะครับทำงานภายใต้การบังคับบัญชาเป็นอย่างดี
ขณะที่เรื่องยาเสพติดไม่เคยได้ยินหรือเห็นว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
รวมทั้งข่าวที่ว่าเจ้าตัวใจร้อนชอบยิงปืนเนี่ยก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมนี้
จากนั้นก็ย้ายไปที่สนลุมพินีครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี
ซึ่งเป็นการย้ายโดยสมัครใจ ไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็ไม่ได้โดนเด้งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ หลังจากนั้นก็เจอกันบ้าง
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยังพักอาศัยอยู่ที่แฟลต์ตำรวจหลังสนยานาวา
แล้วก็ย้ายกลับบ้านเกิดที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อปี สองพัน
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับจนเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
ยอมรับว่าเขาตกใจมากครับ
ก็เห็นบ่นว่าอยากกลับบ้านแค่นั้นเอง
ตกใจครับตกใจมากตกใจเพื่อไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
มันก็เกินจะรับได้จริงนะครับ

ตำรวจผู้ก่อเหตุเคยทำงานคือสนลุมพินีครับนะครับ
เคยมาอยู่ที่นี่ในตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสืบสวน
อดีตเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนตำรวจด้วยกัน
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทางโทรศัพท์บอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นคนเก็บตัวครับแต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ส่วนเรื่องยาเสพติดท่านนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยยอมรับว่า
เคยได้ยินข่าวแต่ไม่เคยเห็นกับตา
หรือไม่เคยได้ยินจากปากของผู้ก่อเหตุครับ
ลองฟังอดีตเพื่อนร่วมงานเล่าถึงเขาครับ
ก็งอมแงมอะไรขนาดนั้นนะครับ ถึงว่าก็มีมีพี่เคยเห็นหรือว่ายัง
ไงคะพี่ ไม่ครับทำไปเชิญไม่เคยเห็นหรอกครับ
แต่ว่าเหมือนรู้รู้ข่าวมาแล้วก็เขาแอบเล่นหรือ ค่ะ